ส่วนความต่อเนื่องเหตุการณ์ที่หนุ่มวิศวกรระบบของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
นั้นถูกแทงขณะรอแฟนสาวอยู่ในย่านลาดพร้าวนะคะ
ล่าสุดทางตำรวจนครบาลสนธิกำลังร่วมกับตำรวจภูธรนครศรีธรรมราช
สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
หลังจากที่หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่านะคะ
โดยวันพรุ่งนี้ก็จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
หลังใช้เวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์ในการแกะรอยติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ใช้อาวุธมีดแทงนายนเรศหวังทางมีอายุ สามสิบสาม ปี
วิศวกรระบบของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เสียชีวิตบริเวณหน้าหมู่บ้านกลางเมือง
ซึ่งหลบหนีไปซ่อนตัวในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จึงประสานกำลังกับตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชติดตาม
ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
จากนั้นก็ได้นำกำลังเข้าจับกลุ่ม

กล่าวว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
มีแรงจูงใจมาจากการชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อสอบปากคำเพิ่มค่ะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการ
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหา
ทราบว่าเคยถูกจับในคดีเสพยาเสพติดมาก่อน
ตำรวจก็จะเร่งสอบปากคำว่าระหว่างลงมือก่อเหตุ
ผู้ต้องหามีการเสพยาหรือว่า มีการเสพยาก่อนที่จะลงมือก่อเหตุหรือไม่
พร้อมทั้งสอบสวนในประเด็นที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าผู้ต้องหามีความขัดแย้งกับผู้เสียชีวิตก่อนลงมือหรือไม่
และระหว่างนี้ก็กำลังประสานขอรับตัวนายวรัญยูกลับมาดำเนินคดีในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พร้อมแถลงข่าวที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินค่ะ